ข่าวแรกของข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้ไปดูดราม่าทางการเมืองก่อนเลยนะคะ
จะบอกว่าของดีราชบุรีไม่ได้มีแค่โอ่ง
ตอนนี้มีเอด้วยนะคะคุณปรินาไกลคุบ
สสพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรีตอนนี้ไปที่ไหน
คนไทยข้อนประเทศแทบจะไม่มีใครไม่รู้จักเธอนะคะ
คุณเอ๋ปารินาไกลคุบคนนี้ค่ะ
ตอนนี้เป็นประเด็นดราม่ารายวันเลยนะคะ
ตอบโต้ฝ่ายค้านแบบไม่สนโลกไม่แคร์สื่อ
คือจะบอกว่าด่ามาด่ากลับเอไม่โกงนะคะ

จากช่อคุณสู่คุณทิมพิธาก่อน
จากคุณทิมพิธาสู่คุณอัน
จากคุณอันสู่พี่สาวคุณอันคือดรแอนนะคะ
ทีนี้มาดูไทม์ไลน์กันหน่อยสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น

หลังจากที่คุณเอ๋ปารินาไกลคุบ
สสพลังประชารัฐจังหวัดราชบุรี
ไปโพสต์ข้อความเกี่ยวกับคุณตายชุติมาธีปนาศ
นางเอกชื่อดังแล้วก็เป็นอดีตภรรยา
ของคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัฐสสพักอนาคตใหม่

แชร์คลิปที่คุณตายไปออกรายการ
พูดถึงอดีตสามีก็คือคุณทิมพิธา
คือลักษณะบอกว่าคุณทิมพิธา
ห้ามไม่ให้คุณตายกลับบ้านหลังหกโมงเย็น

เคยไปชมโรเบิร์ตดาวนี่จูเนียจำได้ใช่ไหมคะ
พระเอกไอรอนแมนบอกว่าแหมเซ็กซี่
จนทำให้คุณทิมพิธาไม่พออกไม่พอใจ
จนคุณตายอดีตภรรยาต้องไปกราบขอโทษ

ต่อมาคุณอันภูวนาศคุณผลิน

ที่สัมภาษณ์อดีตภรรยาของคุณทิมพิธาก็คือคุณตาย
ในวันดังกล่าวก็มีการโพสต์
แสดงความคิดเห็นต่อเนื่องเลยนะคะ
โดยบอกว่านี่คือคำพูดคำจา
ผู้ที่มีกระบวนการคิดคิดออกมาแบบไหนกัน
ผมเป็นคนสัมภาษณ์ในรายการ
ก็ระลึกเสมอว่าผมฟังความข้างเดียว
ไม่ไปตัดสินใจแทนใคร
การใช้วิจารณญาณในการรับชม
กับการละเทศะอันนี้สำคัญเหลือเกิน
ผู้ปกครองควรชี้แนะว่าอะไรเป็นตัวอย่างที่ดี
และอะไรไม่ใช่ตัวอย่างที่ดี
เพราะช่วงนี้สิ่งที่ไม่ดีสังคมมันเกิดขึ้นเยอะ

ต่อเลยนะคะคุณเอ๋ปารีนาค่ะ
โต้กลับมีการไลฟ์สดทางเฟซบุ๊ก
โพสต์ทางเฟซบุ๊กบอกว่า
ผู้ปกครองควรชี้แนะหรือพี่สาวของคุณอัน
ก็คือดรภูวนิดาคุณพลิน

แล้วก็อดีตผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทย

ไล่ต่อเลยค่ะบอกว่าคุณอันไม่เคยประสบความสำเร็จ
เป็นเพราะวงการบันเทิงเนี่ยแข่งขันกันสูง
หรือเป็นเพราะอุปนิสัยส่วนตัว
วงการบันเทิงไปได้ไม่สวยก็วิ่งไปลงการเมือง
จำได้ใช่ไหมลงสมัครสอกร
พื้นที่เล็กก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ
คุณเอ๋บอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าชาวบ้านไม่เอาหรือเรียกว่าสอบตก
เป็นเรื่องเป็นราวหลังจากหลังจากนั้นนะคะก็ไล่ต่อนะคะ
คือคุณเอ๋บอกว่าการที่เธอพูดถึงคุณทิมพิธา
กับคุณตายอดีตภรรยาของคุณทิมเนี่ย
ซึ่งทั้งคู่เป็นคนของสังคมเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจ
ไม่ใช่ว่าตนคนเดียวเท่านั้นที่ไปวิพากษ์วิจารณ์
เรื่องเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของผู้หญิง
บอกว่าในฐานะรุ่นพี่ในสภาพผู้แทนราษดร
เอ๋เนี่ยควรเป็นแบบอย่างที่ดีในรัฐสภาในฐานะสอสอ
แล้วก็มีการปกป้องคุณอันน้องชายด้วยนะคะ
บอกว่าในฐานะที่เป็นพี่สาวของคุณอันเนี่ย
จะบอกเลยนะคะว่าคุณอันเนี่ยหรือว่าดรอันเนี่ย
ประสบความสำเร็จในทุกเรื่อง
คุณอันเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวคุณพิน
เพราะคุณอันเนี่ยประสบความสำเร็จทั้งเรื่องของการเป็นดารา
เป็นพิธีกรเป็นผู้ประกาศข่าวเป็นนักร้อง
ไม่ธรรมดานะคะทีนี้พี่สาวของคุณอันก็คือดรแอนเนี่ยบอกว่า
เอ๋พี่มีให้เลือกสองทาง ค่ะ
หนึ่งจะลบข้อความที่โพสต์แล้วออกมาขอโทษ
หรือจะโดนฟ้องข้อหามินประมาท

อ่าและดูจากที่คุณเอ๋โพสต์ล่าสุดเหมือนจะเลือกได้แล้วด้วยนะ

สิ่งที่เธอโพสต์ออกมานะคะคุณเอ๋ปารีนาโพสต์ตอบกลับไปทันทีบอกว่า
ไม่ขอโทษ เพราะฟ้องไปก็ชนะอยู่ดีในเป็นนี้
วนิดาเอ๋ไม่ขอโทษเพราะฟ้องไปเอ๋ก็ชนะอยู่ดี
แต่กำลังคิดว่าจะฟ้องอันและชวนนักการเมืองที่เคยถูกอันดูถูกเหยียดหยามฟ้องด้วยกันค่ะ
แล้วก็เป็นหน้ายิ้มลอยเต็มไปหมดเลย
นี่คือโพสต์การตอบกลับล่าสุดของคุณเอ๋ปารีนานะคะ
เช่นเดียวกับนางสาวภูวนิดาที่บอกว่าแม้ไม่อยากให้ฆ่าคนแบบนี้
แต่เมื่อยืนยันไม่ขอโทษก็คือตอบกลับอีกทันทีนะ
ถ้าไม่ขอโทษฟ้องแน่เพราะมีการพาดพิงทำให้คนในครอบครัวเสียหาย
อันนี้เป็นการเรียงไทม์ไลน์ให้ฟังตอบโต้กลับกันไปกลับกันมาเนี่ยนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราดูกันต่อว่าจะมีการฟ้องเกิดขึ้นหรือเปล่า
เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงความคิดเห็นต่างของคุณเอ๋ปารีนา
นักข่าวไปถามคนในพักเดียวกันก็คือพักพลังประชารัฐ
นายสุชาติชมกลิ่นนะคะประธานสอสอของพัก
พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าตัวเองก็ได้ติดตามข่าวอยู่
แต่เรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องเฉพาะตัวไม่ขอเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ไปก้าวก่าย
ส่วนภาพลักษณ์ของนางสาวปารินาที่แสดงความคิดเห็นผ่านเฟซบุ๊ก
ในลักษณะส่อเสียดบ่อยครั้งช่วงเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
ขอให้เจ้าตัวแก้ปัญหาเองไม่เข้าไปก้าวล่วงนะคะ
นี่คือคำพูดของคุณสุชาติชมกลิ่นซึ่งเป็นคนที่อยู่ร่วมพักเดียวกับคุณเอ๋ค่ะ
ก็คือคือตอนนี้นายกรัฐมนตรีค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า
จะเข้าไปดูกรมสอบสวนคดีพิเศษแล้วก็จะมีการประชุมใหญ่
เกี่ยวกับเรื่องของคดีต่างโดยเฉพาะคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
วันที่สองสิงหาคมนี้เพื่อที่จะสรุปคดีค้างเก่า
และคดีสำคัญที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาได้
โดยเฉพาะคดีพระธรรมชโยมีกระแสข่าวถึงขั้นที่บอกว่า
ถ้านายกรัฐมนตรีเข้ามาดูคดีนี้เองนะเจอตัวแน่นอน
หลังจากที่ไปปิดไปล้อมวัดอยู่นานแสนนาน
หาตัวก็ไม่เจอและไม่รู้อยู่ไหนเนี่ยนะคะ
สรุปแล้วเขาบอกว่าเนี่ยถ้านายกไปดูเนี่ยได้ตัวแน่นอนนะคะ
คดีดังกล่าวยังคงมีการประชุมกันต่อเนื่องมาโดยตลอด

คดีนี้บางส่วนอยู่ในชั้นอายการแล้ว
และพระธรรมชโยผู้ที่อยู่ในหมายจับก็ยังคงอยู่ในหมายจับ
และมีรายงานข้อมูลเบาะแสเข้ามาตลอดต่อเนื่อง
แต่ข้อมูลที่ได้ก็ยังไม่ได้ยืนยันว่า
พระธรรมชโยอยู่ในวัดพระธรรมกายหรือเปล่า
และข้อมูลที่ได้ก็ไม่มีข้อมูลยืนยันว่าออกนอกประเทศอีกหรือเปล่า
และข้อมูลที่ได้เป็นข้อมูลอะไรที่อยู่ในมือเนี่ยตอนนี้เนี่ยนะคะ
ซึ่ง อธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษบอกว่า
เดี๋ยววันที่สองสิงหาคมประชุมกันอีกหนึ่งครั้งแล้ว
น่าจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ